วันนี้ใครที่กำลังมองหาสินเชื่ออยากจะขอสินเชื่อ
แต่ติดปัญหาเจอกับเรื่องราวข้อจำกัดอุปสรรคต่าง
ท้าทายซะเหลือเกิน ปาดเหงื่อรอบแล้วรอบเล่านะครับ

เพราะว่าคุณปริณพันธ์ปริยะอุดมทรัพย์นะครับ
นักวางแผนการลงทุนรวมทั้งคุณเสริมศักดิ์วงสิทธิโชค
ผู้อำนวยการส่วนงานค้าตราสารหนี้และก็หน่วยลงทุน
จากหลักทรัพย์บัวหลวงในช่วงครอบครัวบัวหลวง
ตกลงแล้วทำยังไงให้เราสบายใจและมีเงินสบายกระเป๋า
ติดตามพร้อมกันกับทั้งสองท่านนะครับ เชิญครับ
แล้วก็ค่อยขึ้นมาตอนตลาดตามโทยามแค่นี้
หลักก็มาจากเรื่องของหุ้นตัวหนึ่งในหุ้นตัวใหญ่เหมือนกัน

กลบเรื่องของผลประกอบการไปเลยนะครับ
ในเรื่องของค่าเช่าของที่ราชพัสดุ
ที่เช่าสุวรรณภูมิอยู่นะครับว่าจะมีเรื่องของการที่เข้าใจผิดเรื่องของสัญญาหรือเปล่า
ต้องมีการ เก็บค่าเช่าย้อนหลังหรือเปล่า อ่า

เพราะฉะนั้นปกติอย่างเมื่อวานนี้เราเห็นว่าช่วงเย็นเนี่ย

อันนี้ก็เป็นเรื่องของการลงทุนนะ
ข่าวสารทุกอย่างเนี่ยมีผลกระทบต่อราคา

ก็ถือว่าสูงทีเดียว ครับ สูงทีเดียวนะครับ ก็

สามสัปดาห์แล้วที่คนไทยป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้นะฮะ

แต่เมื่อคืนนี้ครับตลาดอีกซีกโลกหนึ่งครับพี่ปิ๊ก

นะเพราะว่าตัวเลขของทางสภาวะเศรษฐกิจของอเมริกาเนี่ยออกมาดี
ก็กล่าวประธานเฟดนะได้มาพูดในสภาคองเกรสว่า
การที่เราไปชะลอการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยฉลาดเลย
เพราะงั้นเนี่ยหลายคนก็เลยมองว่าเฮ้ยเศรษฐกิจอเมริกาเนี่ยเริ่มดูดีนะ
ดัชนีผู้บริโภคนะดัชนีการผลิตต่างๆนานาเนี่ยเขาเรียกว่าคึกคักมากขึ้น
โอ้โห อย่างนี้สะท้อนว่าเศรษฐกิจนี่ฟื้นตัวจริงๆ
ฟื้นตัวนะและโดยเฉพาะในเรื่องของการจ้างงานเนี่ยนะโอ้โหดีขึ้น
ก็เลยทำให้ดัชนีของดาวโจนส์นะ ทำจุดสูงสุดใหม่ต่อเนื่องเลย ห้า วันปิดที่ สองหมื่นหกร้อยสิบเอ็ด ครับ

แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งหุ้นกลุ่มธนาคารต้องบอกว่า
ครับ ดอกเบี้ยขาขึ้นเนี่ยไม่ว่าจะประเทศไหนนะฮะ ครับ

โอ้เขาเรียกว่าหุ้นธนาคาร เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเนื้อเดียวกันกับดอกเบี้ยครับ

เขาชอบที่จะดอกเบี้ยขาขึ้นถ้าดอกเบี้ยขาขึ้นปุ๊บ
ผลประกอบการหรือกำไรกลุ่มธนาคารเนี่ยก็จะดีขึ้น
ก็เวลาไปปล่อยสินเชื่ออะไรเอ่ยก็เก็บดอกเบี้ยได้มากขึ้น
แต่ยังว่านะอเมริกาเองเนี่ย

อืมครับตั้งแต่หลังวิกฤตเศรษฐกิจเข้าเลยนะฮะ
ใช่ก็เลยทำให้กลุ่มธนาคารหมดเสน่ห์ไปเยอะ
แต่แปลว่าเฮ้ยดอกเบี้ยกำลังจะเป็นขาขึ้นเนี่ยนะครับ
ก็เลยทำให้หุ้นกลุ่มธนาคารโดยเฉพาะในสหรัฐอเมริกาเนี่ย

ทางธนาคารของอเมริกามันจะถูกคุมด้วยกฎหมายเรื่องของการทำธุรกรรม
อ่าเคยเขา จะทำธุรกรรมประเภทเสี่ยงๆอะไร เงี้ยนะครับ นะฮะ ครับ
ว่าจะเป็นตราสารอนุพันธ์หรือว่าจะไปออกหุ้นกู้แบบแปลกๆอย่างเงี้ยนะ

แต่ตอนนี้เนี่ยท่านผู้นำบอกว่าเสรีเรียนเชิญ
เราจะทำตามสัญญานะ
หาเสียงมาแล้วนะครับเรื่องของการยกเลิกกฎหมายที่คุมธุรกรรมพวกนี้นะครับ
ซึ่งโอ้โหแน่นอนละทั้งเรื่องดอกเบี้ยธนาคารก็ได้ได้ แน่ๆอยู่แล้วนะฮะ ดีขึ้น
เรื่องของการยกเลิกธุรกรรมพวกนี้นะครับ อืม

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเจเน็ตเยเลนเองเนี่ย
ก็ยังมองว่าเฮ้ย ไอ้การที่จะรีบขึ้นหรือไม่รีบขึ้นดอกเบี้ยเนี่ย
ไอ้ส่วนทรัมป์เนี่ยสำคัญนะ
ว่านโยบายที่ทรัมป์กำลังจะออกมาจะส่งผลบวกผลลบต่อเศรษฐกิจโดยรวมอย่าง
คือต้องพิจารณาเรื่องของนโยบายท่านประธานาธิบดีด้วย

พูดถึงเรื่องของสินเชื่อครับพี่ปิ๊ก

แต่ก็ต้องบอกว่าในปีที่ผ่านมานะ

โดยเฉพาะกลุ่มที่ซื้ออสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะครับหรือบ้านเนี่ยนะ

ในราคาที่ หนึ่งถึงสอง ล้านเนี่ยรู้สึกจะปฏิเสธเยอะมากขึ้น

สำคัญก็คือว่าก่อนที่เราจะกู้
เนี่ยนะโอ้โหเพราะบ้านเนี่ยนะเขาเรียกว่าทุกคนน่ะ
วาดฝันว่าเออเริ่มต้นทำงานแล้วอยากจะมีบ้าน
ชีวิตหนึ่งก็ต้องมีบ้านมีคอนโดเป็นของตัวเอง
ใช่ครับแต่เพราะว่าอยากจะมีปุ๊บไปขอสินเชื่อแล้วไม่ผ่านเนี่ย

เพราะว่าการจะหาคอนโดสักหลังนึงบ้านสักหลังนึงเนี่ย

โอ้โหไหนจะต้องไปสอบแสวงหาดูทำเลที่เหมาะสม

ใช้เวลาและเรื่องของการ ขอสินเชื่อต้องมีเอกสารต่างๆอีก อ่า

พอไปขอกู้แบงค์ปุ๊บปรากฏ

ไม่ผ่าน เจ็บ ปวด อ่า อ่า เพราะงั้นเราต้องมานั่งเช็คตัวเองก่อน นะ

เราก็เอาหลักการเนี่ยมาพิจารณาตัวเองก่อนเลยนะฮะ อ่า
เท่าไหร่ทำมาหากินอะไร
เพราะว่าอะไรเพราะว่าหนึ่งถ้าเราดูแล้วว่าเฮ้ย

รายได้ไม่แน่นอน เออขึ้นขึ้นลงลง
อย่างนี้เนี่ย character ตรงนี้อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
แต่ว่าถ้าคนเนี่ยทำงานบริษัทนะใหญ่โตนะมีรายได้แน่
งานมั่นคง โอ้โห หรือโดยเฉพาะโอ้โหรับราชการ
โอกาสที่จะรายได้ขาดเนี่ยยาก ครับ ยากนะ
อันนี้ส่วนที่หนึ่งแบงค์ให้ดูเรื่อง character เป็นหลักเรื่อง อาชีพต่างๆนะฮะครับ
กำลังจ่ายเนี่ย กำลังการจ่ายนะครับว่าเงินเดือนเข้ามาแต่ละเดือน
กำลังกำลังที่เราจะไปจ่ายดอกเบี้ยผ่อนบ้านเนี่ยอาจจะไม่พอ
แบงค์เนี่ยอาจจะปฏิเสธได้เพราะงั้นเนี่ยหลักง่ายนะครับ
หลังที่จะมีรายได้ เอาคิดแบบง่ายๆก่อนนะครับ ครับ
รายได้หักค่าใช้จ่ายต่างและทั้งดอกเบี้ยอื่นๆแล้วเนี่ยนะฮะ

เหลือเท่าไหร่ก็สามารถที่จะกู้ถ้าเหลือสักเจ็ดพันเนี่ย
คือถ้าเกิดกู้ซื้อบ้านซื้อคอนโดล้านหนึ่งเนี่ย

เจ็ดพัน ถือว่าดี ใช่ถ้าเหลือมากกว่านี้ ถือว่าดี
เขาก็ต้องมาดูว่าเฮ้ยไอ้คนกู้มันมีก๊อกสองเปล่า
มันมีใน เรื่องของตัว เงิน ฝากกับ แบงก์มี ไหม มีสินทรัพย์อื่นๆฮะ เงิน เงิน ฝาก อ่า ครับ

ซึ่งถ้าเกิดมีแม้รายได้หายไปมันก็จะมีเงินส่วนนี้มาจ่ายเพิ่มได้

หลักประกันส่วนใหญ่เรากู้เราก็ใช้ในเรื่องของ บ้าน นั่นแหละ บ้านนั่น แหละ

แต่ว่าบางทีเนี่ยแบงก์ก็ต้องการความเชื่อมั่นนิดนึง

เพราะงั้นเนี่ยถ้ามีผู้ค้ำแล้วเนี่ยปุ๊บเนี่ยไอ้แบงก์ก็เริ่มอุ่นใจแล้ว

เพลี่ยงพล้ำรายได้หายนี่ก็อาจจะมี ผู้ค้ำเนี่ยมาช่วย

เรื่องของสภาพเศรษฐกิจแบงค์เขาก็ดูแล้วว่าอาชีพของไอ้ตาคนนี้เนี่ย มีความเสี่ยงไหม อ่า

ใช่ถ้าคือว่าและโดยเฉพาะอย่างปัจจุบันถ้าดอกเบี้ยเป็นขาขึ้น
เขาจะมีกำลังจ่ายต่อหรือเปล่า
วันนี้เรื่องของการขอสินเชื่อตรวจสอบตัวเองให้พร้อม
ก่อนเพื่อความมั่นใจแล้วเราก็จะได้เข้าไปธนาคาร
ไปขอสินเชื่อได้อย่างมั่นใจแล้วก็มีโอกาสจะได้รับการอนุมัติด้วย อันนี้